คุณผู้ชมมาดูเหตุยิงกันอีกหนึ่งเหตุนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์ของคุณเนี่ย
บาดเจ็บไม่สาหัสครับแต่อันนี้เนี่ยบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
สาเหตุมาจากพิษรักแรงหึงค่ะเป็นเหตุการณ์หนุ่มสุรินอายุยี่สิบเก้าปีนะคะ
ไปเห็นผู้ชายอายุยี่สิบสองปีซึ่งเขาคิดว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย
ไปมีชู้กับภรรยาตัวเอง เห็นว่านั่งดื่มกินอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะ
ปลีเข้าไปเลยค่ะใช้อาวุธปืนพกที่ตัวเองพกไปด้วยเนี่ยนะคะ
จ่อยิงที่ศีรษะคือตอนนี้เนี่ยหนุ่มอายุยี่สิบสองที่ตัวเองคิดว่า
เป็นชู้กับภรรยาของตัวเองเนี่ยนะคะตอนนี้อาการโคม่านะคะ
อยู่ในห้องไอซียูเป็นตายเท่ากันค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
หลังจากที่ตำรวจสพประสาทจังหวัดสุรินทร์ได้รับแจ้งเหตุบอกว่ามีคนเนี่ย
ถูกยิงซึ่งก็เป็นลูกค้านั่งรับประทานอาหารอยู่ภายในร้านอาหาร
ที่อยู่ในเขตเทศบาลตำบลกังแอนอำเภอปราศาสตร์
ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะหนึ่งรายก็เลยประสานอาสากู้ชีพไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
พอไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคุณผู้ชมไปพบคนบาดเจ็บก็คือนายมัธุพฤษอายุยี่สิบสองปีค่ะ
ถูกอาวุธปืนยิงเข้าที่ศีรษะได้รับบาดเจ็บสาหัส
ตอนที่ตำรวจแล้วก็กู้ภัยลงพื้นที่ไปตรวจสอบเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าไปเจอสภาพของนายมัธุพฤษนอนหมดสติ
หลังจากนั้นชีพจรก็ฟื้นกลับคืนมา
ก็เลยทำให้อาสากู้ภัยเนี่ยต้องรีบนะคะ
รีบนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลประสาทอย่างเร่งด่วน
แล้วก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลสุรินทร์เพื่อให้แพทย์เนี่ย
ผ่าตัดเอากระสุนออกจากศีรษะ ตอนนี้อาการล่าสุดนะคะ
อาการยังอยู่ในขั้นโคม่าแพทย์เองบอกว่าต้องดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ
ส่วนผู้ก่อเหตุเนี่ยคุณผู้ชมก็หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จแล้ว
ไม่ได้ไปไหนนะคะรอยืนมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบชื่อคือนายชายานินเปรียบวารีอายุยี่สิบเก้าปีนะคะตอนที่ตำรวจไป
ไปพบอาวุธปืนพกสั้นแบบไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามแปด พร้อมกับปลอกกระสุนปืนที่ยังเหลืออยู่ด้วยหนึ่งลูก
จากการสอบถามแล้วก็สอบสวนทราบว่าสาเหตุน่าจะเกิดมาจากความหึงหวง
ว่านายมัธุพฤษเนี่ยแอบไปมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับภรรยาของตัวเอง
พอไปพบคนเจ็บมานั่งทานอาหารอยู่ที่ร้านอาหารดังกล่าว
ก็เลยไปคว้าอาวุธปืนที่ตัวเองพกมาด้วยเนี่ย
จ่อยิงเข้าไปที่ศีรษะอย่างอุกอาจ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องมีการสืบสวนสอบสวน
แต่ว่าเบื้องต้นมีการจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาไว้แล้ว
ตรวจยึดอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุซึ่งเป็นของกลางไว้ได้
แล้วก็จะนำตัว คนก่อเหตุก็คือนายชายานินส่งไป
ให้ตำรวจท้องที่สอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ